ทุกผู้ชมครับมีอุทาหรณ์นะฮะสำหรับท่านที่อาจจะคิดว่า
ไปนั่งเล่นกินลมชมวิวแบบชิวนั่ งคนเดียวสบายใจ
บางทีมันอาจจะมีภัยมาถึงตัวค่ะมีหญิงสาวคนหนึ่งครับอ่า
ช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็ไปจอดรถนั่งตากลมทะเลเล่นนะฮะ
แถวถนนเลียบชายทะเลปากน้ำใหม่เขตเทศบาลนครระยองที่จังหวัดระยองครับท่านผู้ชมครับ
ด้านที่เธอนั่งเนี่ยเธอเปิดประตูรถตรงเบาะหน้าคนขับคู่กันเนี่ย
แล้วก็รับลมทะเลอืมช่วงกลางคืนเมื่อคืนนี้นะอ่า
แล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถือดูลงดูไลน์ไปด้วยนะครับสักพักหนึ่งนะฮะ
จุดที่เธออยู่เนี่ยอยู่ห่างจากร้านบ้านน้ำใสซีฟู้ดสักร้อยเมตร
เธอก็เห็นผู้หญิงคนนึงเดินผ่านไปผ่านมารถของเธอ
ก็เหลือบมองตามมาแหละแต่ก็เห็นว่าเออเขาก็เดินห่างไปแล้วนี่
ห่างไปสักสามสิบเมตรได้ ไม่ได้สนใจอะไรก็ดูมือถือต่อ เล่นไลน์ต่อนะครับ
แต่ทีนี้เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นครับต้องสะดุ้งตกใจสุดขีด
เพราะผู้หญิงคนนั้นนะครับอยู่ดียื่นมือขวามาจับข้อมือซ้ายของเธอ
ในขณะที่มือซ้ายของผู้หญิงคนนั้นถือมีดเอาไว้ด้วยแล้วบอกว่าให้เธอขยับ
ไปเบาะตำแหน่งคนขับแต่เธอไม่ยอมเธอขัดขืนคนร้ายก็ได้ใช้มีด
พยายามจะจ้วงแทงเข้ามาที่เธอด้วยนะฮะเธอก็ยื้อยุดฉุดกระชากแขนกันนะครับ
สุดท้ายแล้วตัดสินใจถีบคนร้ายจนกระเด็นไปค่ะเพราะเธอนั่งอยู่ไงอ่า
แล้วเปิดประตูลักษณะนั่งหันออกก็เลยง่ายกว่าโอ้โหแล้วนี่
จังหวะนั้นถือมือถืออยู่ ถ่ายไว้ได้ ได้อ่า นี่ถ้าไม่บอกว่าคนก็
หน้าตาน่ากลัวด้วยไงเหมือนแบบแววตาเหมือนจ้องจะมาทำร้ายไง
คือจังหวัดถมึงทึงกำลังจะเอามีดจ้วงแทงเลยเพราะเธอไม่ยอมขยับเข้าไปด้านใน
ที่คนนี้บุกประชิดเข้ามานะครับ เดี๋ยวฟังนะฮะที่คุณเพ็ญพิสุทธิ์
เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
มาคนเดียวด้วย คนที่แบบว่าคิดว่าจะมาก็คือมาเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันมัน มันไม่ได้ปลอดภัยเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะค่ะ แล้วเราทำไมถึงไม่แจ้งความ?
พอดีว่าเทศกิจเขาตามจับให้หนูแล้วอะค่ะ จับจับได้แล้ว แล้วเขาก็ให้ไปเสียค่าปรับ แล้วก็รับตัวเขามีญาติอะค่ะ รับตัวกลับบ้าน แล้วญาติเขาก็บอกว่าสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้หลุดออกมาอีกแล้ว ครั้งนี้เขาก็
นี่ฮะพอถีบจนคนนั้นกระเด็นออกไปเธอก็รีบโทรหาแฟนนุ่มให้มารับมาช่วยนะครับค่ะ
แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปโพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจกันแล้วก็ไปตรวจสอบแล้วนะครับ
ว่าผู้หญิงที่เข้ามาจะทำร้ายเธอเนี่ยตกลงแล้วเป็นคนสติไม่ดีนะ
เขาจะเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวสามแยกนางยักษ์หน้าร้านสะดวกซื้อ
แถวริมชายหาดแถวนั้นนะครับก็เลยฝากบอกทุกคนนะฮะ
โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีบางทีอย่าคิดว่าเออมาจอดรถนั่งเล่นคนเดียวชิว

ค่ะ รอเวลาดูนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยอย่าไปคิดว่าจะไม่มีภัยมาถึงตัว
เดียวมันฉวยจังหวะที่เราเผลอเนี่ยฟึ๊บถึงตัวเลย
นะคะต้องระวังค่ะ